วันผ่านไปแล้วนะคะสำหรับคดีรุมทำร้ายร่างกายที่หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ตอนนี้ตำรวจพยายามรวบรวมหลักฐานรวมทั้งเรียกดาราที่เกี่ยวข้องเข้าไปให้ปากคำรายล่าสุดก็คือคุณแต้วนะคะ
จะเข้าไปให้ปากคำประมาณวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะคะ
สำหรับคดีนี้ค่ะผ่านมา สิบสาม วันแล้วหลายคนติดตามความคืบหน้า
ทำให้รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่ห้า
ลงนามนะคะในคำสั่งให้รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรช้างเผือก
ไปช่วยราชการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคห้าค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทสิทธิพรบัวสุขรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เข้ารายงานตัวกับพลตำรวจตรีภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
หลังได้รับคำสั่งด่วนนะคะให้ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคห้า

เนื่องจากเห็นว่าพันธุ์ตำรวจโทสิทธิพรทำงานหย่อนยาน
คดีนั้นล่าช้านับเป็นตำรวจนายที่สองแล้วนะคะ
จากสถานีตำรวจภูทรช้างเผือก
ที่ถูกคำสั่งย้ายไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค ห้า
ในคดีที่เกี่ยวข้องกับร้านมาลินสกายค่ะ
ด้านพันธุ์ตำรวจโทสิทธิพรนะคะกล่าวว่า
น้อมรับคำสั่งของผู้บังคับบัญชาโดยไม่ขอพูดอะไรมากค่ะ

หากผู้บังคับบัญชายังอยากให้กลับมาทำงานต่อก็จะขอย้าย
แล้วก็กลับมาตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปนะคะ
แล้วก็ร้านมาลินสกายบนถนนห้วยแก้วอำเภอเมืองเชียงใหม่
สถานที่ที่บอลกฤษณะอมิสูรเคยบริหาร
และรื้อโครงเหล็กหลังคาร้านมาลินสกายเป็นวันที่สองนะคะ
คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จวันนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นไปตามคำสั่งของเทศบาลตำบลช้างเผือก
หลังจากพบว่าทั้งสองแห่งต่อเติมอาคารผิดกฎหมายค่ะ